พบกับพิชชีวรรณฑรสมกิจรุ่งโรจน์ค่ะ

ก่อนเกมที่ไทยจะพบกับซาอุดีอาราเบีย

โทรทฯรห้าม
ก่อนที่เกมการแข่งขันระหว่างทีมชาติซาอุดีอาราเบีย
กับทีมชาติไทยจะเริ่มขึ้นในวันนี้นะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้รวบรวมสถิติ
น่าสนใจมาให้ได้ติดตามกันค่ะ
โดยไทยกับซาอุดีอาราเบียเคยพบกันมาแล้ว

เป็นช้างศึกไทยที่ชนะหนึ่งครั้ง
เสมอไปหนึ่งครั้งและแพ้ไปถึงสิบสองครั้ง
โดยทีมชาติไทยยิงได้ทั้งหมดเก้าประตู
ขณะที่ซาอุดีอาราเบียยิงได้ สามสิบแปด ประตูค่ะ
โดยเกมเดียวที่ทีมชาติไทยเคยชนะซาอุดีอาราเบีย
คือเกมอุ่นเครื่องเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ หรือว่า สามสิบสอง ปีที่แล้ว

ค่ะเป็นไทยบุกไปชนะสามประตูต่อหนึ่ง
อีกทั้งข้อมูลที่น่าสนใจก่อนเกมนะคะ

ที่เคยติดทีมชาติพบกับซาอุดีอาราเบียชุดใหญ่มาแล้วค่ะ
มีตั้งแต่กวินธรรมศาจานันทร์

สารวุฒิมาสุกและก็ธิรสินแดงดา
ขณะที่เจ้ามุยธุรสินแดงดาเป็นผู้เล่นคนเดียวในทีมชาติไทยชุดปัจจุบัน
ที่ยิงประตูซาอุดีอาราเบียได้ค่ะ

วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนปี สองพัน
หรือว่าเมื่อหกร้อยสี่สิบหกวันมาแล้ว
รอบชิงชนะเลิศซึ่งซาอุดีอาราเบียเป็นเจ้าภาพ
นัดติดต่อกันทุกรายการค่ะ
ส่วนสถิติในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่ผ่านมานะคะ
ทั้งสองทีมยังไม่แพ้ใครค่ะ
ซาอุดีอาราเบียก็แข่งไปแล้วทั้งหมด แปด นัดนะคะ ชนะ หก เสมอ สอ
ส่วนช้างศึกไทยค่ะแข่งหกนัดชนะสี่เสมอสอง
ซึ่งนักเตะเด่นของซาอุดีอาราเบีย
ก็จะนำมาโดยโมฮาเมดอัลชาลาวีดาวซันโวจากรอบคัดเลือกรอบที่สอง
ยิงไปแล้วทั้งหมด ยี่สิบสอง ประตูจากการลงเล่นทีมชาติ ยี่สิบสอง นัด
ส่วนอีกหนึ่งคนนะคะก็เป็นประการหลังกัปตันทีมค่ะคือโอซาม่าฮาวซาวีติดทีมชาติไปแล้วหนึ่งร้อยสิบห้านัดยิงไปเจ็ดประตู
โดยทีมชาติไทยนะคะก็จะลงสนามพบกับซาอุดีอาระเบียในค่ำคืนวันนี้เวลาเที่ยงคืน สามสิบ นาทีค่ะ